เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม มีรายงานจากสื่อต่างประเทศ
นักโทษชาวอิหร่านที่เคยก่อวินาศกรรมในไทยได้ถูกส่งตัวกลับประเทศ
วินาศกรรมครั้งนั้นคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้
ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักของคนทั่วโลก
วันนั้นจู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สามสิบเอ็ด ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร
หลังเสียงระเบิดดังขึ้นก็พบชายต้องสงสัยเป็นชาวตะวันออกกลางคนหนึ่ง
ชายคนนี้มีรอยเลือดเปรอะเปื้อน เมื่อเขาโบกรถแท็กซี่เพื่อพยายามหลบหนี
แต่แท็กซี่เห็นท่าทีไม่น่าไว้ใจ จึงไม่รับและพยายามขับหนี
จึงหยิบระเบิดในกระเป๋ามาขว้างใส่แท็กซี่ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น จึงรีบเข้าตรวจสอบ
ชายชาวตะวันออกกลางเมื่อเจอหน้ากับตำรวจ จึงคว้าระเบิดสังหาร หวังปลิดชีพตำรวจ
แต่เกิดพลาดระเบิดเลื่อนหลุดมือไปที่ขา เสียงระเบิดดังสนั่น พร้อมกับบั่นขาทั้งสองข้างขาดกระเด็น
นอกจากนี้ตำรวจยังไล่ล่าตามจับเพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือซึ่งทราบว่าเป็นชายสองคน
ตำรวจเชื่อว่าเพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือต้องพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ

ส่วนนายมาซูดได้ขึ้นเครื่องออกจากกรุงเทพ
หนีไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้ว

เมื่อได้มีการประสานและสามารถควบคุมตัวได้ที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์
เมื่อตรวจสอบประวัติการเช่าบ้าน

ซึ่งหลบหนีออกนอกประเทศไปหลายวันแล้ว
นอกจากนี้ยังมีชายชาวอิหร่านอีกคน
ที่ออกจากที่เกิดเหตุไปราวหนึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ

ถูกผูกโยงเกี่ยวกับการก่อการร้ายระหว่างประเทศ

เป้าหมายการลอบสังหารครั้งนี้

เป้าหมายยังไม่ถึงขั้นก่อการร้าย
เพียงแต่หมายชีวิตรายบุคคลมากกว่า

คล้ายคลึงกับวิธีการของกลุ่มก่อการร้าย

นักการทูตอิสราเอลที่กรุงนิวเดลี

ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต

พร้อมให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับบริษัททรู
เป็นเงิน หกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี

ขณะเดียวกันให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย

ให้ส่งคนร้ายที่เหลือเพื่อมาดำเนินคดีในไทย
กระทั่งมีรายงานจากสื่อต่างประเทศว่า

ถูกส่งตัวกลับอิหร่านในฐานะนักโทษ
ขณะที่รายงานจากกรมราชทัณฑ์ระบุว่า
การส่งตัวสองนักโทษชาวอิหร่านเป็นไปตามระเบียบ
ที่นักโทษต่างชาติมีสิทธิ์ขอส่งตัวไปรับโทษที่ประเทศบ้านเกิด